ที่เธอจะต้องไปร้องเพลงอะนะคะแล้วเธอก็จ้างรถจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่ง
จังหวะที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คนขี่เอามือไปจับขาเธอไว้
จับขา จับไว้ตลอดเลยอะคุณผู้ชมลองดูภาพดีกว่าค่ะ
จนเธอต้องบอกคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเกาะด้านหลังเอา
ไม่ต้องมาเกาะขาเธอเอาไว้กลัวเธอหล่นเหรอหรือยังไงมันไม่น่าจะใช่เพราะไม่ใช่จับเฉยอะพี่อุ๋ย
มันมีกิริยาท่าทางอย่างอื่นที่สอบไปในทางอนาจารย์ด้วย
นี่น้องเขาเอามือตีแขนแล้วบอกปล่อยได้แล้วนี่น้องใส่กางเกงวอร์มเนี่ยเห็นไหม
เธอบอกว่าเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเธอนั่งซ้อนท้ายจากบ้านพักที่นาเกลือบังละมุงชลบุรี
แล้วเหมือนส่งเสียงครางด้วย และเขย่าตัวด้วยคือมันมีท่าทีที่ส่อไปในเชิงอนาจารย์
แล้วพาอ้อมไปด้วยนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะเหมือนกับอ้อมไปที่เปลี่ยวอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็น
คือภาพอันนี้คือคุณจ๋าแกถ่ายเองอะนะคะคุณแพร่จ๋าแกถ่ายเองมันก็จะเห็นแค่ขา
แต่ภาพนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองดูการแต่งตัวของเธอค่ะ

ค่ะไม่ได้เหมือนตอนที่เธอแบบร้องเพลงหรืออะไรนะคะ
จ่ายเงินแล้วเนี่ยยกมือไหว้แล้วเดินเข้าไปในร้านเลย

วันนี้ทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราได้คุยกับคุณแพร่จ๋านะคะ
ยอมรับว่าตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยเอามือถือถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเอามือปัดออกเพื่อปกป้องตัวเอง
แต่คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่หยุด
พอถึงร้านเธอรีบจ่ายเงินรีบยกมือไห้

แต่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างคน นี้เหมือนไม่ กลัวนะมันขาด นิดเดียวอาจจะได้ยินเสียงอยู่ค่ะ

เธอจ่ายเงินแล้วนะคะเธอเข้าไปแล้ว

เนี่ยก็อยู่หน้าร้านสักพักนึง
คือยังไม่ได้แบบออกไปทันที

แล้วเธอรีบไปร้องเพลงวันอาทิตย์
พัทยามีเทศกาลพลุนานาชาติด้วยไงคะ

เธอก็เลยอะก็ต้องเรียกวินที่แบบไม่คุ้นเคยก็ไม่เป็นไรเพราะเธอต้องรีบแล้วล่ะ
เพราะเธอใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัย
หมวกกันน็อกของเธอเองเตรียมเอาไว้
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงผู้โดยสารคนอื่นด้วย
สงสัยว่าวินคนนี้น่าจะมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วโดยที่ไม่รู้นะว่าเธอคือแพร่จ๋า
กลัวจะไปทำกับคนอื่นอีกไงคะ

ทีนี้เธอบอกว่าพอเป็นข่าวเนี่ยก็คนก็พูดถึงเยอะแชร์กันในโลกออนไลน์เนอะ
บางคนก็พูดถึงเรื่องของการแต่งตัวเซ็กซี่ของเธอเวลาที่เธอร้องเพลงหรืออยู่บนเวที

เวลาที่ผู้หญิงคนนึงถูกลวนลามหรือถูกกระทำอะไรลักษณะทางเพศเนี่ย
อย่าโทษผู้หญิงอย่าโทษผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ
ต่อให้ผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ก็ไม่มีสิทธิ์มาจับขาเธอนะ

แล้วเธอก็บอกเลยว่าก็เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดว่าเธอใส่กางเกงขายาวเสื้อยืดตัวเบ้อเร่อเลย
ยังมาจับต้นขาเธอค่ะฟังเสียงเธอนิดนึงค่ะ
คือเสียใจมากเลยนะเพราะว่าในคลิปเราไม่ได้แต่งตัวโป๊เลย
แล้วก็เรามีความแบบระมัดระวังตัวเสมอในในตอนกลางวัน เพราะว่าเรารู้ว่าลุคเราอะเซ็กซี่
เชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยคนที่กระทำกับเราเขาไม่ได้รู้หรอกว่าเราเป็นใครนะคะ
ซึ่งมันก็เป็นการกระทำที่สุ่มมากๆก็เสียใจนะคะกับคอมเมนต์หลายๆอันที่แบบอ่านแล้วก็มาว่าเราที่เราเราเป็นเราเป็นเหยื่อเราก็มาโดนว่าอะไรแบบนี้
เดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายนะคะตามนั้นเลยตามกฎหมายค่ะ
อนุญาตขับขี่โดยเฉพาะใบอนุญาตขับรถสาธารณะ